คุณผู้ชมครับณขณะนี้อีกหนึ่งพื้นที่ท่องเที่ยวที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาด
ไปสัมผัสใกล้ชิดกับธรรมชาติและความสวยงามของดอกไม้พันไม้ต่างๆ ติดตามจากรายงานครับ
จะถูกเนรมิตให้เป็นทุ่งดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ชอบมาท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะ
หรือว่าชาวอีสานมาเป็นแนวคิดหลักในการจัดงานนะคะ
ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอีสานที่มีความผูกพันกับผ้าขาวม้ามาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ
นิทัศกาลภาพวาดผ้าขาวม้าและการจำลองกรรมวิธีในการผลิตผ้าขาวม้า
ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเส้นใยทอผ้าจนเป็นผืนสำเร็จ
รวมไปถึงกังหันลมผ้าขาวม้าขนาดใหญ่ เขาวงกตผ้าขาวม้าท่ามกลางสวนดอกไม้หลากสี
คือสีสันภายในงาน จิมทอมสันฟาร์มทัวร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คักแท้ๆแพอีโป มหัศจรรย์ผ้าขาวม้า
ที่จะนำเสนอเรื่องราวของผ้าขาวม้าสารพัดประโยชน์
ที่มีความผูกพันต่อวิถีชีวิตของชาวถิ่นอีสานในทุกแง่มุม
เมื่อธีมเปลี่ยนไปแต่ว่าสิ่งที่ยังคงมีอยู่ก็คือสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ
ภาพแวดล้อมที่สวยงามหมู่บ้านอีสาน
การทอผ้ากิจกรรมเหล่านี้ยังเป็นกิจกรรมหลักของเราอยู่
แต่ว่าการตกแต่งหรือว่ากิจกรรมภายในฟาร์มอาจจะแตกต่างไปกับธีมแต่ละปีค่ะ
เพื่อให้นักท่องเที่ยวไม่เบื่อนะคะ
มาปีที่แล้วแล้วมาปีนี้ก็จะแตกต่างกันออกไป
ปีหน้าก็จะแตกต่างไปอีกก็เป็นสิ่งที่คาดการณ์ไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
สำหรับทุ่งดอกไม้นานาพันธุ์ในจิมทอมสันฟาร์ม
บานเต็มที่ในช่วงวันที่ สิบห้า ธันวาคม
แต่ถ้าจะเที่ยวให้สนุกสุดแสนชิลไปกับการเก็บภาพดอกไม้
แนะนำให้มาท่องเที่ยวในวันธรรมดาค่ะ

ทยอยกันมาอะไรอย่างนี้ค่ะไม่อยากให้มาในช่วงปีใหม่พร้อมกัน
ปีที่แล้วก็ได้ผลนะคะก็คือว่านักท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ก็ไม่เยอะมาก
ก็เราก็ยังยืนยันเจตนารมณ์เดิมว่าอยากให้มาเที่ยวเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดา
ที่วันธรรมดาก็คือบรรยากาศจะสบายไม่ต้องรถก็ไม่ติดนะคะ
แล้วก็ เข้าคิวซื้ออาหารก็ไม่นานถ่ายรูปนานแค่ไหนก็ได้นะคะ
ในปีนี้จิมทอมสันฟาร์มได้ขยายพื้นที่จอดรถให้มากขึ้น
สามารถรองรับรถได้ทั้งหมด สามพัน กว่าคัน
เพื่อลดปัญหาการจราจรที่ติดขัดมากในช่วงปีใหม่
พร้อมเพิ่มรถบริการนำเที่ยวในฟาร์ม และปรับปรุงพื้นที่ร้านอาหารให้รองรับคนได้มากขึ้น
นอกจากนี้ยังวางแผนเพิ่มการปลูกดอกไม้ในฤดูร้อนและฤดูฝน
เพื่อขยายฤดูการท่องเที่ยวให้มีตลอดทั้งปี
และพยายามนำของดีของเด่นพื้นเมืองในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มาเป็นธีมในการจัดงานค่ะ เพราะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยกระตุ้นการซื้อขายสินค้าพื้นเมืองของชาวบ้าน
จิมทอมสันฟาร์มทัวร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คักแท้ๆแพอีโป มหัศจรรย์ผ้าขาวม้า
เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ แปด มกราคม สองพัน
ผู้จัดงานคาดว่าตลอดการจัดงานจะมีนักท่องเที่ยวเข้าชมมากกว่า สามแสน คน
กมลวันการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน